หมอปลาลงไปดูคุณยายมะลิแล้วนะคะ ไปถึงแค่ประตูหน้าบ้าน และสายตาทอดมองไปที่คุณยายมะลิที่นอนอยู่ที่เตียง เออเป็นยังไง ทำไมฮะ
หมอปลาสายหน้าเลย สายหน้าเลยแล้วบอกว่า ไม่ดีเลย สายหน้า
นั่นไงพี่ เราไปค้าขาย

แต่ว่าความรับรู้ของแม่

คิ้ว แค่นั้นเอง เออ เหนื่อยมากเลย

ขั้นสุดเลยอ้วกเลยค่ะ

คือน้ำตาไหลหาว

อืดผอมอาเจียนเนี่ย อ้วกแบบนี้

แบบโอ้โหบอกไม่ไหวเลยนะ

ถึงปุ๊บนี่คลื่นไส้อาเจียน

ญาณของสัมภเวษีหรือสัตว์

ขันวิชาต่อ เท่านั้นแหละ

เธอบอกเธอไม่รับนะ เธอไม่ขอ
รับขันต่อจากแม่ไม่ขอ
สืบทอดวิชานี้ต่อ

รับขันต่อ ใช่ค่ะหมอปลา
ว่าไงรู้ไหม ไม่เป็นไร ครับ
หมอปลารับให้เอง เดี๋ยวหมอปลา

แต่มันมีเงื่อนไขนะ

ยายมะลิจะอยู่ต่อได้ไม่ถึง
ครึ่งเดือน เขา ทำสิ่งไม่ดี

พ่อเป็นมาพอแม่รับพ่อ

แม่ตอนนี้ โอ้ยหนูก็ไม่เอานะคะพี่

มานแบบนี้เหรอ อ๋อไม่

มันยุคไหนสมัยไหนแล้วให้ทุกสิ่ง
อย่างมันไปกับแม่ไม่ได้เหรอ วันนี้พี่ไม่รับ

แต่ผมเชื่อว่าเขาต้องกลับมาเป็นแบบที่ผมเจอมาก่อน

ผมจะรับครูบาอาจารย์ของเขาที่เขารับมาจากพ่อเขา

แต่บอกก่อน ไม่ได้ไปช่วยคนนะและไม่ได้ไปทำร้ายสัตว์
คือลูกสาวของคุณยายมะลิก็บอกว่า
ก็ขอยอมรับการตัดสินใจของหมอปลาแล้วกัน
เพราะจริงก็มีการพูดคุยกับทางครอบครัวมาระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ
เอาง่ายก็คือก็เตรียมใจมาประมาณนึงแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าดูจากอาการของแม่ที่เขา แทบจะทานอะไรไม่ได้
ผอมจนแบบหนังติดกระดูกเลย
ติดเตียงมาสิบสามปีไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ก็
ก็สงสารแม่ที่แม่ต้องทรมาน
แต่ทีนี้ขอเงื่อนไขเดียวได้ไหมหมอปลา
ขอให้ยายมะลิได้อยู่ทันบวชหลานชายสามคน ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ได้ไหม
อย่างน้อยยายมะลิจะได้เกาะชายผ้าเหลือง
หลานขึ้นสวรรค์ตามความเชื่อ
หมอปลาก็เลยพูดคุยกับยายมะลิด้วยนะคะ

อยากเห็นชายผ้าเหลืองก่อนไหม ถ้าอยากเห็นชายผ้าเหลืองขยักตา ยักคิ้วอะยักคิ้วอะ เอา

หลานสามคนที่จะบวชให้ขอบุญกุศลเนี่ย
ส่งให้คุณมะลิร่างคุณมะลิ
วันนี้จิตวิญญาณของคุณมะลิอยู่ตรงไหนผมไม่รู้
แต่ผมรู้ว่าในร่างคุณมะลิตอนนี้มันไม่ใช่คุณมะลิ
ผมรู้ว่าพวกคุณต้องการบุญนะ
แต่เมื่อคุณรับบุญไปแล้ว

คุณก็ปลดปล่อยร่างเขาด้วยนะ
แต่ถ้าคุณไปกันไม่ได้
เดี๋ยวผมมาจัดการให้ นะครับ
ไป ดูจังหวะ ที่หมอปลาถาม บอกอยากเห็นหลานบวชก่อนไหมอยากเห็นชายผ้า เหลืองก่อนไหม

ยักคิ้วอะ เอาไหม เนี่ย
ยายมะลิแกเลิกตาขึ้นเห็นไหม

ไหนบอกว่าวิญญาณยายมะลิไม่ได้อยู่ในร่างนี้แล้วไง

ไม่ใช่เหรอว่ายายมะลิอยากอยู่หลานบวชไหม
ยายมะลิก็เลิกตาขึ้น
สรุปตกลงในร่างนี้เนี่ยมียายมะลิอยู่ไหม
หรือเป็นวิญญาณของสัตว์ที่พ่อของยายมะลิเลี้ยงเอาไว้ยังไงกันแน่

แต่คือวิญญาณอื่นอยากได้บุญจากการบวชของหลานชายยายมะลิเหรอ
อันนี้เป็นคำถามที่ไม่รู้จะให้ตอบคำตอบยังไงจริง

ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่สัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ย
หมอปลาไปเคสนี้ ที่ผมเห็นนะที่ผมจำได้นะสองเคส
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือถ้าทำพิธีให้เนี่ย
จะอยู่ได้อีกไม่เกินกี่วันก็ว่ากันไป ค่ะ
ตรงยายมะลินี่ก็เหมือนกันเลย ใช่ไหม อืม ค่ะ
บอกถ้าเกิดทำพิธีให้จะอยู่ได้อีกแค่เท่าไหร่นะ ไม่เกิน

ใจแป้วร้องห่มร้องไห้หมดเลย ซึ่ง ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงนะ
แต่นี่ยายมะลินี่คือจะยังไม่ทำพิธีใช่ไหม

ใช่ค่ะคืออย่างน้อยขอให้ผ่านพ้นการบวชหลานทั้งสามคนก่อนได้ไหม
เพราะตามความเชื่อเนี่ยหลายคนก็มีความเชื่อว่า
ถ้าคนในครอบครัวลูกหลานบวชเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์
อาจจะเป็นเพราะกลิ่น น้ำเหลืองกลิ่นบาดแผลอะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะถึงขั้นต้องบอกให้ปิดพัดลมใช่ไหมไม่ให้ลมเป่ามา ปิดพัดลมค่ะ

เชื่อตามความเชื่อแล้วก็พิธีของหมอปลา ยืนยันว่า มันมีสัมภเวสีคนอื่นที่ไม่ใช่ยายมะลิอยู่ในร่างร่างนี้ ค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยงงว่าตกลงหมอปลาคุยกับใครคุยกับยายมะลิคุยกับสัมภเวษี
หรือคุยกับใครกันแน่ที่ยักคิ้วเมื่อกี้นี้คนก็งงกันนะคะ
ตั้งเป้าถามลูกสาวคุณซายว่าแบบ คุณซายแล้วคุณจะปล่อยให้คุณแม่ทรมานเหรอเหมือนที่หมอปลาถามเมื่อกี้นี้อะ ยังไงต่อยังไงต่อ
คุณซายบอกฟังซายก่อนนะ ซายเนี่ยดูแลแม่มาตลอด สิบสาม ปี ดูแลอย่างดีที่สุดเท่าที่ลูกคนหนึ่งจะดูแลได้
แม่เนี่ยเพิ่งมาป่วยติดเตียงเมื่อแปดปีหลัง
ซายนี่แหละคือคนพาแม่ไปโรงพยาบาล
ดูแลเรื่องอาหารคือคุณแม่ต้องทานอาหารเหลว
ซายก็เป็นคนทำทำทุกทาง
ไปทุกหมอไปทุกศาสตร์

เพราะวิทยาศาสตร์ให้คำตอบกับซายไม่ได้

และซายก็พร้อมที่จะยอมรับคำแนะนำทุกอย่าง

ซายเองก็รู้สึกลึกนะ
ว่าแม่เนี่ยไม่ใช่แม่อีกต่อไปแล้ว
ซายฝันอยู่บ่อยว่าแม่แต่งตัวสวย

ชี้ที่ร่างยายมะลิที่นอนอยู่บนเตียง

พี่พี่น้องทุกคนคุยไว้หมดแล้ว
ว่าหลังจากเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้น
เราจะต้องทำใจยอมรับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น

มันจะต้องมาสืบทอด มาสู่ลูกหลาน
นี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้ว
เราจะต้องดำเนินไปตามโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป

คือพี่ไม่ได้อยากให้มันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวใครเลย

พี่รู้คำตอบนี้มานานมากแล้วล่ะ
แต่มันไม่มีใครการันตีให้พี่ได้
ยืนยันชัดเจนวันนี้ที่พี่หมอปลามาเนี่ย

แล้วพี่กล้ายืดอกพูดกับใครได้เลยว่า
พี่หมอปลายืนยันแล้วว่ามันสิ่งที่พี่สงสัยมันมีอยู่จริง

เดี๋ยวจะรอให้ยายมะลิได้เกาะชายผ้าเหลืองหลานสามคนบวชก่อน
แต่ถ้าหลังจากผ่านงานบวชไปแล้ว
วิญญาณที่สิงร่างยายมะลิยังไม่ยอมออกเนี่ย

อืม เออ

อยากให้คุณยายมะลิแกพูดได้พูดไหวเหลือเกินเรี่ยวแรงเนี่ย
ใช่อยากจะรู้ว่าแกมีอะไรอยากจะบอกไหมหรือยังไง
มะลิเองฉันเองไม่ใช่ใครที่ไหน